ไปตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะ

เกิดขึ้นไม่นานฮะเพราะว่าทางครอบครัวเขาก็เพิ่งออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วย
เพราะเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยต้องมีมากกว่าหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองมิถุนายนครับ
ประมาณสักช่วงเช้ามืดนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านขายรถมือ๒
ริมถนนสายบ้านค่ายระยองนะครับ
อาจจะเห็นว่ามีชายกลุ่มหนึ่งที่จอดรถกระบะอยู่นะครับ
แล้วก็มีคนขี่จักรยานยนต์สวนทางมา
ก็ลากตัวเข้ามาเลยฮะคว้าตัวเลย
แล้วก็รุมทำร้ายจนเขาเนี่ยสลบอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ย ผู้ตาย กับเพื่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์กันมา

คือโดนรุมมาสองรอบแล้วรอบนี้คือรอบที่สาม
บังเอิญที่ตอนที่ขากลับขี่จักรยานยนต์กลับมาคนเดียว
มาเจอพวกนี้อีกทีหนึ่งซึ่งพวกนี้เนี่ยมามอบตัวคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็อ้างว่าคิดว่าเขาจะย้อนกลับมาทำร้ายพวกตัวเอง
ก็เลยทำร้ายเขาเพื่อป้องกันตัว

ใช่อ้างว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าพ่อของผู้ตายซึ่งคือนายอานนท์หรือว่าโฟกอายุเพิ่งสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากภาพจากกล้องวงจรปิด
มันชัดเจนว่าผู้ต้องหาที่ทำร้ายลูกชายมันมีมากกว่าหนึ่งคน
ก็เลยอยากให้ตำรวจสพบ้านค่ายไล่ตามจับกลุ่มให้ได้ครบนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองมิถุนายนนะครับ
ผู้ที่มามอบตัวนะครับคือนายวรุษชาวเนินอายุยี่สิบสามปี
เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะครับมามอบตัวกับสพบ้านค่ายไปแล้วตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายอาทิตย์พึงอำพลพ่อของชายวัยสิบแปดปีที่เสียชีวิตนะครับ

หลังเกิดเหตุตำรวจจับผู้ต้องหาได้คนเดียวนะครับก็คือคนที่มามอบตัวแต่ไม่เชื่อว่า
มีคนก่อเหตุแค่คนเดียวเพราะว่าลูกชายของเขาถูกทำร้ายร่างกายถึงสามครั้ง
ในสามจุด ไล่ดูกล้องวงจรปิดแต่ละจุดพบว่าคนก่อเหตุมีมากกว่าหนึ่งแน่นอน
แล้วก็มีพยานขออนุญาตไม่เปิดเผยบุคคลเพราะว่าเป็นพยานจากมาจากโลกโซเชียลเขาเห็นเขาเห็น
ตอนจุดแรกที่โดนทำร้าย หมู่บ้านน้ำคอกเนี่ย โดนทำร้ายโดยที่คน
ขับเนี่ยลงมาต่อยสองครั้งอันนี้ก็เห็นแน่นอนอ่าเพราะว่าเป็นคน
ไม่เกี่ยวข้องที่เราไม่รู้จักมาก่อนซึ่งเขาไม่มีความ
ส่วนจุดที่สองเนี่ยวัดสุภาลัยเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วแต่เรายังไม่เห็นชัดเจนเดี๋ยวเราจะเอาไฟล์ตรงนี้ไปเปิดดู
ส่วนจุดที่สามเราได้กล้องมาจากบางผู้มีพระคุณอีกส่วนหนึ่งให้มาซึ่งเราไปซูมดูเราเห็นมีผู้กระทำความผิดลงมาจากรถมากกว่าหนึ่งคน
ซึ่งมันจะขัดแย้งกับคำ ที่ผู้ต้องหา เขามาให้การ ซึ่งคนในรถก็มากมาย
ทำไมไม่ห้ามปามกันหรือทำไมไม่ไม่ไม่ท้วงติงกัน ซึ่งแต่ละคนก็ไม่ใช่เด็ก
รุ่นน้องของผู้ตายที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถกระบะขับไล่ตามเขากับรุ่นพี่มานะครับก่อนที่จะปาดหน้าแล้วก็จอด
คนขับกระบะลงมาทำร้ายร่างกายรุ่นพี่เขาส่วนตัวเขาเนี่ยก็รีบหนีก่อนนะฮะ
ก่อนจะมีรุ่นพี่อีกคนขี่จักรยานยนต์มารับขณะที่รุ่นพี่ที่ขี่จักรยานยนต์มารับเขานั้น
เขาก็เห็นว่ารุ่นพี่ที่เสียชีวิตถูกคนบนรถกระบะประมาณสองสามคน
รุมทำร้ายผู้ตายอยู่เช่นกัน ทำร้ายอะเกินเกินสามคนแน่นอนครับ
ผมเห็นว่าสองหรือสามคนครับในนั้นครับแต่ ผมไม่รู้ว่าใครครับ
แต่ที่เรารู้ว่าผมเห็นครับสองสามคนมาทำร้ายครับ
รถล้มด้วยครับก็คือระหว่างที่เขาทำร้ายผมก็
ขับไปก็ระหว่างที่ขับไปผมก็ผมก็บอกกับพี่ว่า
พี่ผมโดนพี่ผมโดนแล้วเออก็พี่บอกว่าหาของเลย
ผมก็ป้องกันตัวระหว่างที่เราหาระหว่างที่ผมกับพี่อีกคนนึงหาของเจอก็

ตำรวจสพบ้านค่ายบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ที่รถกระบะอีกหกคนมาสอบปากคำ
ว่าเกี่ยวข้องกับการทำร้ายผู้เสียชีวิตทั้งสามจุดตามที่พ่อของผู้ตายบอกหรือไม่นะครับ
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป